เช่นเดียวกันเสียชัดสายเปย์ก็โดนเลิกเหมือนกันฮะ
คือก่อนหน้านั้นโดนเชิญที่ไปไปแสดงงาน
ฤดูหนาว ที่ลำปาง ปรากฏว่าโดนบอยคอตฮะ ลำปาง เออ
เสียชัดงานกล่อยเพราะว่าโดนชาวลำปางเขาบอยคอร์ด
สุดท้ายแล้วก็เข้าใจว่าคงจะไม่ได้ไปร่วมงานฤดูหนาวที่ลำปางครับ

อยู่บ้านเกิดนั่นแหละจังหวัดกำแพง
อยู่ที่เมืองกล้วยไข่กำแพงเพชรฮะ
เมื่อวานนี้คุณธนสิทธิ์สุเกตเรียกอย่างนี้ยังงงมาก

ไปร่วมงานทอดพระป่าสามัคคีที่วัดห้วยปัก
ตำบลสาแก้วอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรฮะ
ไปทำบุญด้วยทำบุญแล้วก็ร่วมถ่ายรูปกับบรรดาแฟนคลับด้วย

ส่วนบริเวณลานด้านหน้าวัดเขามีการจัดคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ต
คือตอนแรกก็ไม่ได้เชิญเสียชัดแต่พอเจอเสียชัด

พอ inner มาเชิญขึ้นมาบนเวทีไม่ต้องมีสคริปต์ฮะ

ร้องเพลงแล้วก็เต้นท่าที่เสียชัดถนัดที่สุด
ถ้าอะไรสายเอวกึ๊บกับกึ๊บกับ

ยังต้องถามอีกเหรอท่านี้แหละฮะ
ร้องเองเต้นเองนักเลงพอครับ
เหรอโอ้มีสีแดงกับสีเหลืองน่ะ
เหมือนเกิดมาเพื่อเสียชัดจริง

เขาถึงขั้นปรามาทถึงขั้นบ่นเลยว่า
เสียชัดไอ้คนเจ้าชู้เสียชัดมีค่าอะไรอะ
จะมาร่วมงานฤดูหนาวบ้านเขาเสียชัดก็บอกเออเข้าใจดราม่าที่เกิดขึ้นนะครับ
แต่สุดท้ายแล้วก็คงอาจจะต้องยกเลิก
งานฤดูหนาวที่จังหวัดลำปางคงจะไม่ไปเดี๋ยวฟังจากเสี่ยชัดฮะ
ก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ที่ลำปางด้วยนะครับที่
ที่หาให้ไปแสดง เป็นการบันเทิงสนุกนะครับ
เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ
เมื่อเป็นแบบนี้เสียชัดคงไม่ได้ไปร่วมงานฤดูหนาวที่จังหวัดลำปางแล้ว

เขาหางานสำรองเอาไว้เรียบร้อยในช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะฮะ
เพราะฉะนั้นงานยังคงชุกเหมือนเดิมเสียชัดสายเปย์